แปด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด หลังจากที่
สิ้นเสียงนี้พวกพี่มีอาการยังไงกันคะ ค่ะ พี่ล่ะคะ ทรุดลงไปกองกับพื้นเลยครับ
หมดหวัง ไม่เป็นไร เลิกเล่นทันที อ่าปีนี้ไม่เล่นแล้ว
ปีนี้ไม่ซื้อแล้วสักฉบับเดียวผมไม่ซื้อแล้วลอตเตอรี่
เด็ดขาดมากฮะ ใช่ฮะปีนี้ มันงวดสุดท้ายนี่พี่ ให้
นึกออกไหมคะงวดสุดท้าย
แล้วใครอะแม่น้ำหนึ่งวืด
ไหนบอกว่ามั่นไง มันนา มโนกเออ
พูดเองด้วย ค่ะเจ้าตัวพูดเองบอกว่ามั่นหน้ามั่นโหนกนะคะ นี่ อืม
แต่วืดยังไงก็ตั้งใจจะให้เลขต่อนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำอาจารย์ อะไรนะ
ไพรวัล อาจารย์ไพรวัลเมื่อวานได้เมื่อวานโดนไหมคะอาจารย์คะ อะไรฮะคุณ

อย่างนี้คือไม่ได้ใช่ไหมคะ

จะไปพูดเป็นทิศภัยวัน

อย่างนี้เหรอ เออ

จะพาไปดูคนที่มีโอกาสได้ทำ
แต่ว่าใจหนึ่งก็อิจฉาใจหนึ่งก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ
รางวัลที่หนึ่งนี่คนแรกก่อนเลยนะคะได้ไปสองใบสิบสองล้านบาท
พี่เสื้อแดงคนนี้นามว่า คุณปรีชาการพักดีอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นชาวพิจิตรนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่ง สองใบสิบสองล้านบาท
พี่ปรีชาบอกว่าคือเฮ้ยเราก็ถามว่าเลขเอามาจากไหนอะ อ่ามาจากไหน
บอกว่าเลขเอามาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวบอกแนะนำตัวผมเองก่อน
ผมเป็นพ่อค้าขายของตามรถเร่ต่างรถพุ่มพวง
ขายของไปตามหมู่บ้านในกรุงเทพมหานคร
แล้วไปฝันเห็นพ่อที่เพิ่งเสียไป
พ่อเนี่ยเสียตอนนั้นอายุคือหกสิบแปดปี
แล้วเสียคือศูนย์ใช่ไหมศูนย์หกแปดตามเลขนี้ตามทุกงวดเลย
จนกระทั่งกลับบ้านไปที่พิจิตรเตรียมจะไปทำบุญงานร้อยวัน
พ่อซื้ออีกพี่ต้นพี่เบิร์ต
พอมาตรวจดูอ้าวไปถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหตอนนั้นเนี่ยดีใจจนบอกไม่ถูกเลยนะคะ
ต้องนำสลากไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแบบนี้นะคะ
เราถามต่อพี่สิบสองล้านบาทเอาเงินไปทำอะไร
เขาบอกยังยังไม่ได้มีการวางแผนใช้เงินนะคะ
ตอนนี้เอาเรื่องพ่อให้จบก่อนทำบุญร้อยวัน

ปรีชาคนดวงเห็งคนแรกรับไปสิบสองล้านบาท
ดีใจด้วยนะคะพี่รับไปจุกแบบนี้

คุณสมุทรดิตทสาครอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นคนงานก่อสร้างถูกรางวัลที่หนึ่งงวดส่งท้ายเลย

ตัวเขาไม่ได้มีเลขอะไรในฝันหรอก
แต่มักจะซื้อสลากศูนย์หกแปดทุกงวด
ซื้อทุกงวดงวดละใบสองใบติดปลายนวมไว้นะคะ
งวดนี้ก็ซื้อตามปกติไม่เคยหวังรางวัลที่หนึ่งด้วยฮะ

หนึ่งหวังแค่รางวัลเลขท้ายสามตัวนี่เรียกว่าคนมักน้อยนะคะ
เราก็ทำแบบนี้ ทำไมมันไม่ตามสูตรเขาอะ อ่า
ตอนที่นั่งเฝ้าการประกาศรางวัลผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่
พี่สมุทรน่ารักมากเลยนั่งเฝ้าหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
พอประกาศรางวัลเลขท้ายสองตัวก็ไม่ถูก
รางวัลเลขท้ายสามตัวก็ไม่ถูกตอนนั้นเริ่มถอดใจแล้ว
แต่พอมารางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกโอ้โหไปตรงกับหมายเลขของพี่แก
ถูกรางวัลที่หนึ่งกระโดดดีใจกระโดดเต้นรอบบ้านเลยนะคะ
พี่สมุทรเชื่อว่าเชื่อว่า
พี่พี่มีความเชื่อด้วยพี่เบิร์ดลองฟัง
ว่า ตัวเขานับถือห้อยเหรียญในหลวงรัชกาลที่
คล้องคอไว้ตลอดเวลาก็เลยทำให้โชคดีแบบนี้นะคะ

แล้วนำเงินที่ได้ไปทำบุญส่วนหนึ่งเยี่ยมเลยค่ะ
แล้วไปสร้างบ้านหลังใหม่ไว้อาศัยยามชรานะคะ
เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยอาศัยอยู่ในเนี่ย
ทานโทษนะคะพี่พี่แกเรียกเองนะว่านี่คือกระต๊อบ
ปัจจุบันอาศัยอยู่ในกระต๊อบหลังเล็กแบบนี้นะคะ
อยากได้บ้านสักหลังหนึ่งเอาไว้แบบ ยามชรา
อยู่แบบสบายนะคะดีใจด้วยนะคะ
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งยังไม่หมดครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูที่จังหวัดสุราธานีป้านอม
นอมนี่ได้เลขมาแปลก
คือพี่ชายของท่านเนี่ยเป็นพระท่านเป็นเจ้าวาด

ตอนที่ไปดูแลพี่ชายที่เป็นพระเนี่ยนะปรากฏว่าเห็นเลข

เห็นได้ไงอะอยู่มันปรากฏออกมาเหรอคะ
เขาบอกเขาเห็นเขาเห็นเลขแล้วไปซื้อแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง

ประนอม

แม่ประนอมครับนี่ลูกเบิร์ตครับแม่ประนอม

โดนเลยอะโอ้โห

ยันออกมานอกจอได้ไอ้สุประโชคโดนก่อนเลย
แม่ประนอมบุญกล่อมอายุหกสิบหกปี
เล่าบอกว่าที่โชคดีแบบนี้นะเพราะพี่ชายที่เป็นเจ้าอาวาสวัดประตูใหญ่
ที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
ท่านอาภาษณ์ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุราธานี
แล้วก็มีสามีของป้านอมเนี่ยไปเฝ้าไข้
ต่อมาป้านอมกับลูกชายนะก็ไปเยี่ยม
สามีบอกกับป้านอบอกว่าเธอฉันเห็นเลขที่ขาของพระ
เห็นเป็นเลขศูนย์หกแปดแต่เห็นยังไงเราไม่รู้
แต่บอกเห็นไปหาซื้อลอตเตอรี่เผื่อจะโชคดี
ป้านองก็ไปหาซื้อพอผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมานะครับ

ตรงกับสลากที่ป้าซื้อมาสองฉบับ
สองล้านเท่านั้นเองสิบสองล้านดีใจมากครับเดี๋ยวจะเอาเงินไปทำบุญแล้วก็แบ่งให้ลูกให้หลานใช้ต่อไปครับแม่นอม
นี่นะฮะส่วนที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนางหงทอง คณะหารนะฮะอายุหกสิบแปดปีดวงเฮงรับปีใหม่เหมือนกัน
ป้าหงทองบอกว่าไม่ได้ฝันอะไรเลยปกติจะซื้อลอตเตอรี่งวดละฉบับสองฉบับแต่พอใกล้ปีใหม่ก็อยากจะเสี่ยงโชคนะฮะเป็นอายุของตัวเองแม่ค้าผ่านมาพอดีคนเนี่ยมันจะได้
แม่ค้าผ่านมาพอดีเรียกปรากฏว่าโอ้โหเหลืออยู่ฉบับเดียวแล้ว๖๘ตรงกับอายุซะด้วยสุดท้ายถูกล็อตเตอรี่ระวังที่๑รับไป๖ล้านบาทครับดีใจมากเลยเงินที่ได้มานะเดี๋ยวจะเอาไปซ่อมแซมบ้านแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้หลานแล้วก็เอาไปรักษาสามีที่ป่วยติดเตียงด้วยครับก็ขอให้สามีของป้าหงธอง
คนนี้ถูกทั้งปีฮะรอบนี้ถูกอีกแล้ว
แล้วรอบนี้พี่อิมการันตีคือเวลาพี่อิมถูกนะ
ไปกว้านซื้อไงแล้วทำไมไม่โชว์เลขตั้งแต่แรก

ให้การันตีว่าพี่อิมไม่ได้ไปกว้านซื้อที่ไหนมา
รอบนี้เนี่ยถูกไปทั้งหมดฟังให้ชัดนะเก้าสิบใบ
ถูกเลขท้ายสามหกเนี่ยเลขท้ายสามหกเก้าสิบใบ
ถูกเลขหน้าสามตัวก็คือเก้าเจ็ดเก้าอีกห้าใบอีกสองหมื่นครับ
รวมทั้งหมดเนี่ยก็แต่แต่สองแสนล่ะ
รอบนี้สองแสนนะครับถูกเก้าสิบห้าใบอะสองแสนบาท

เอาเงินทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะไปสร้างปู่ย่าพญานาคที่สถานปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่
แล้วบอกทิ้งท้ายด้วยวันครูสิบหกมกรา
ปีหน้าเนี่ยจะมีพิธีบวงสวงอันเชิญปู่ย่าขึ้นบันลังพญานาคด้วยนะครับ
ขยับต่ออีกคนนึงเรียกว่าอีกคนเดียวไม่ได้ต้องเรียกว่าอีกคู่หนึ่งฮะ
แม่ลูกครับพี่อ๋อมสกาวใจกับจอมทัพนับเงินแบบกรุบกริบ
กรุบกริบขนาดไหนถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ยหกใบ
เลขหน้าสามตัวห้าเก้าหนึ่งอีกหนึ่งใบกรุบกริบก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทฮะ
แค่นี้อะไรล่ะถูกสองร้อยสามร้อยเรายังไม่เคยถูกเลย
และนี่เขาถูกกันเป็นประจำสำหรับแม่ลูกคู่เมื่อสักครู่นี้
พี่อ๋อมกับน้องจอมทัพฮะขยับต่ออีกหน่อยไปที่พี่มัมลาโคนิค
อีกแล้วเหรออีกแล้วพี่มัมลาโคนิครอบนี้ถูกเบาครับ
เลขท้ายสองตัวถูกไปเจ็ดใบ เลขหน้าสามตัวเก้าเจ็ดเก้าถูกไปอีกสองใบ
ได้ไป สองหมื่นสองพัน บาทครับ ส่วนพี่ฮายอาภาพร พี่ฮายอาภาพรเนี่ยขึ้นแท่นเป็นอาจารย์อาอาจารย์ฮายไปแล้วฮะ
รอบนี้ไม่โบ๋อะเกือบโบแต่ไม่โบไม่โบเพราะอะไรเพราะว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
คือเลขสามหกเนี่ยสิบหกใบได้ สามหมื่นสองพัน แต่ดูที่ไอ้ปึกตรงเนี้ยพี่ฮายบอกโอ้โห
ไอ้ที่มันโบ๋มันก็มีเยอะพอสมควรเพราะ ฉะนั้นอาจรอบนี้อาจจะถือว่าเข้าเนื้ออยู่นิดๆหน่อยๆ ค่ะ
แต่อีกคนนึงที่ไม่มีคำว่าหน่อยเลยพ่อน้ำสองมีแม่น้ำหนึ่งก็ต้องมีพ่อน้ำสอง
พ่อน้ำสองอารมณ์ไม่ดีเลยรอบนี้เพราะที่ซื้อมาเป็นใบพัดเป็นตลปัดใหญ่อะ
ไม่โดนเลยสักใบเดียว ไม่เข้าเลยเหรอที่โชว์ที่แบบมีความสนุกสนาน ค่ะ
รอบที่ผ่านมาไม่เข้าเลยสักใบเดียวแต่พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยบอกเดี๋ยว
รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ก็แล้วกัน ใช่ฮะอืม อืม อะ ให้กำลังใจ ค่ะอะ
ส่วนคุณผู้ชมแม่แม่ทั้งหลายเนี่ยนะคะคนที่ให้แนวทางมาตลอดเนี่ย
คนที่ปังปุริเย่ไม่ไหวแล้วต้องคนนี้ค่ะ
ฟองเบียร์ส่วนคนที่แย่ไม่ไหวแล้ว
ไม่เข้าหลายงวดแล้วเนี่ยแม่น้ำหนึ่ง
ก่อนอันนี้จำได้ไหมเขาบอกว่ามั่นใจ
หน้ามั่นโหนกเข้าแน่งวดนี้ มันต้องมีเป็นร้อยล้าน

นี่ นี่ค่ะสะใจเลยอะ ให้แล้วมันเข้าไง สะใจใช่ไหม
เวลาถ้าเกิดให้เลขแล้วมันเข้าก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ
คือเจ๊ฟองเบียร์บอกว่ามั่นใจงวดนี้มี๘
แล้วแกก็ให้ตั้งแต่แปดหกแปดแปดแปดเจ็ดแปดหนึ่ง
จำได้ไหมครับปรากฏว่าไอ้แปดหกหรือว่าหกแปด
มันไปพ้องกับเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง
เพราะบางคนพูดจริงนะไม่ต้องดัจจริตกันนะ
บางคนไปตัดเล่นใต้ดินไง เลขบนไงสองตัวบนอะไรแบบนี้นะคะ
ผิดกฎหมายนะผิดกฎหมายนะแต่บางคนที่ไปซื้อตาม
อาจจะเป็นสลากเนี่ยอาจจะมีลุ้นรางวัลที่หนึ่งด้วย
ถูกไหมคะแต่แกบอกว่าไม่ไหวแล้วคือแกเข้าหลายงวดแล้วนะ
เจ๊ฟองเบียร์เนี่ยงวดนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะ
แต่คนที่ไม่เข้าแต่ยังคงมั่นหน้ามั่นใจมั่นโหนกเหมือนเดิมนะคะ
คือแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งนี่ต้องใช้คำว่าวืดแม้งานนี้
ให้เลขมาส่วนใหญ่จะให้สองศูนย์สองสองสองสาม
เน้นสองปรากฏว่าไม่ได้ไม่โดนนะคะ
งวดนี้ใครเป็นลูกเพจก็วืดตาม
แม่น้ำหนึ่งเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศแม่น้ำหนึ่ง
แต่ยังมั่นใจให้ต่อนะจ๊ะงวดหน้าให้ต่อจ้ะ
มั่นใจว่าได้กรี๊ดแน่นอน นะคะ ไม่เข้าก็ยังให้ต่อใครรองวดหน้ารอได้เลยนะคะ

ส่วนเลขวัดจุฬามณีเนี่ยก็ไปรอที่พี่ลูกแก้วนะคะ

แล้วยิ้มสู้อะเหรอฮะ
ไม่เข้าก็ยังให้ต่อค่ะใครก็รอรอเลยนะคะงวดหน้าค่ะ

แต่ว่าลูกทีมอเวนเจอร์ของแกของสำนักเต็งหนึ่งอะ
ลูกแก้วแม่ลูกแก้วให้ตรงเลยเดี๋ยวดูนะคะ
ให้ตรงเลยศูนย์หกแปดใช่ลูกเพจอะนี่นี่ลูกเพจพากันกรี๊ดนี่
นี่เจ้าตัวก็กรี๊ดกันแบบนี้โอ้โหตายแล้วแม่
บอกว่าการันตีเลยนะคะงวดหน้าถ้าเกิดว่าใครอยากถูกรางวัล
ให้ยึดแนวทางของแม่ลูกแก้วเพราะว่า
ยังไม่มีใครไปโฟกัสไงยังไม่มีใครไปจับตามองไง
แม่น้ำหนึ่งถูกจับตามองเลขมันเลยอั้น

ประมาณนั้นแหละค่ะแต่ว่าของแม่ลูกแก้วเนี่ยตรงเลยนะคะศูนย์หกแปด
ตรงกับเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งด้วยนี่ตอนวีดีโอคอลมาหากันแบบนี้นะคะ
หน้าใหม่เป็นหน้าใหม่แม่ลีน่าแม่โดนแม่ได้ไหมอะแม่ซื้อไปกี่ใบอะ
แม่แกซื้อทั้งพศคศเลขบ้านตากล้องเลขที่โฉนด
ถูกหมดเลย ถูกไป สองใบ ถูกไปใบเดียวถูกไปใบเดียวนะคะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวรับไป สี่พัน บาท ห้าสี่เจ็ด รู้ไหมคะว่าเลขท้าย ห้าสี่เจ็ด เนี่ยเอามาจากไหน

เลขโฉนดของตากล้อง
แสดงว่าตากล้องให้โชคใช่ไหมแบบนี้
เรายังแซวเลยว่านี่โฉนดตากล้องก็เอามาเป็นเลขเหรอ

พอคนนี้นำโชคมาให้ เป็นไง
แสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะแม่ลีน่า